โอ้ย ต้องการคาเฟอีนเช้าๆขึ้นมาซ่อมดาวเทียมค่ะ
คาปูชิโน่ เอ้ย เอสเปรสโซ่ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกลับสถานีแล้วไปขอเขา
สวัสดีไม่ค่อยถนัดเลยนะคะอยู่ในระบบสุญญากาศสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้ขึ้นมาซ่อมดาวเทียม เพราะว่าช่วงพายุเข้ามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะคะ
แล้ววันนี้เป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติก็เลยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยไปเลยนะคะ
ช่วงนี้ฝนคุณผู้ชมมันจะยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะ
ดูเรื่องของฝนกันหน่อยโดยเฉพาะช่วงเช้านี้หลายคนจับตามอง
มันจะเกิดขึ้นตรงไหนฉันจะได้เตรียมตัวทัน
ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้นะคะจะเห็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
ที่ประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชาคือตอนนี้เขายังไม่เคลื่อนตัวมานะ
แต่ว่าน่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยช่วงเที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปแล้วก็จะเกิดฝนได้นะคะ
ฝนที่จะเกิดได้ก็น่าจะเป็นแถวภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ตอนบนค่ะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นตัวเดิม
โดยเฉพาะลมหนาวลมหนาวเนี่ยลงมาชัดเจนมากขึ้นกว่าวันก่อนๆด้วยนะคะ
จะเห็นว่าเส้นพันสิบสองและพันสิบค่อยเข้ามาในพื้นที่เรื่อยโดย
เพาะพื้นที่ภาคอีสานนี่เป็นปัจจัยที่ทำให้กดร่องฝน
อยู่ที่เดิมค่ะไม่ไปไหนเลยก็คือแถวแถวภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคใต้ตอนบนนอกจากนี้ปัจจัยเพิ่มเติมที่ทำให้ร่องฝน
เขาขยับไปไหนไม่ได้เลยก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกค่ะ
ดันกับลมหนาวกดให้นึกภาพนะลมหนาวลงมาด้านบน
ลมมรสุมขึ้นไปลมตะวันออกขึ้นไปกดให้ร่องฝนอยู่ตรงกลางของประเทศแบบนี้
แช่อยู่แบบนี้ลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยค่ะ
ฝนตกช่วงไหนบ้างช่วงเช้าเช้าอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
สำหรับเรื่องของฝนมาละก่อตัวช่วงเที่ยง
เออใช่จริงด้วยก่อตัวช่วงเที่ยงค่ะ
จะเห็นว่าภาคใต้ตอนบนชัดมากภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ชัดมากเลยนะคะและนอกจากนี้ค่ะลากยาวไปจนถึงนครศรีธรรมราชได้เลย
ภาคตะวันออก ช่วงบ่ายบ่ายสามชัดมากกว่านั้นอีกเห็นไหมคะ
ระยองชนบุรีจันทบุรีตราดส่วนกรุงเทพมหานคร
ฝนจะมาเย็นเย็นช่วงคนเลิกงานอีกแล้วอะแล้วก็ลากยาวไปได้จนถึงนู้น
ภาคเหนือเลยนะคะฝนช่วงนี้ก็จะมาช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนั่นแหละค่ะ
ฝนที่ตกลงมาคลื่นวายขึ้นฝั่งอันดามันสูงเหมือนเดิมเลยนะคะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสอง